เวลาที่ทุกคนรอคอยดิฉันด้วยค่ะ
วันนี้หมอไก่พพาธินีของเราจะมาพูดถึงเรื่องของ
ราศีที่ดวงเนี่ยจะมีมืองอกออกมาอีกหนึ่งมือ

เป็นราศีที่มีเกณฑ์ว่าจะมีมือที่สาม

อย่ารอช้าเลยไปหาหมอไก่กันดีกว่าค่ะ
หมอกัยค่ะสวัสดีค่ะหมอกัยสวัสดีค่ะหมอกัยเชิญค่ะมาแล้วหมอกัย
แล้วค่ะรอนิดนึง
แต่ว่าวันนี้อยากจะบอกว่าหลายคนเขารอคอยกันอยู่
เพราะว่าจะพูดถึงเรื่องของราศีที่มีมือที่สาม

ในช่วงนี้ใกล้แล้วนะคะสำหรับเทศกาลแห่งความรักนะคะ
เราก็ควรจะมาสแกนในเรื่องของความรักสักนิดนึง

ใช่ค่ะวันนี้จะมาสแกนโดยเฉพาะคนที่มีคู่เลย

อาจจะอยากรู้ว่าจะมีราศีฉันหรือเปล่า
แล้วต้องทำยังไงจะรับมือกันยังไง
งั้นเริ่มกันเลยราศีไหนที่ดวงในช่วงนี้อาจจะมีมือที่
ราศีแรกนะก็คือชาวราศีเมษค่ะ
ชาวราศีเมษนะคะสาเหตุนี้ก็คือเกิดจาก
ช่วงนี้ชาวราศีเมษทำแต่งงาน

ทำแต่งงานเพื่อสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวแบบว่าอย่างหนักเลยนะคะ
ก็เลยทำให้ชาวราศีเมษและคนรักเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาให้กัน

ส่งผลทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันก็เลยห่างเหินตามระเบียบเลยนะคะ

ใช่ค่ะช่วงนี้เขาเรียกว่าภูมิคุ้มกันในเรื่องของความรักเนี่ยมันก็น้อยลง แหมผมชอบนะภูมิคุ้มกันความรักต่ำ ลง เออ มันเห็นชัดมันเห็นภาพ มัวแต่ทำงานไง เออ เออ เ ออ ค่ะ ใช่ ก็เลยไม่ค่อยหวานเอาเนี้ยไม่ค่อย มีเวลากุ๊กกิ๊กหนุ่งหนิงกันเท่าไหร่ อ่า ใช่ค่ะ ค่ะ อ่า
ส่งผลว่าอาจจะมีห่างอาจจะทำให้ใครเข้ามาแทรกตรงกลางแล้วหวั่นไหวได้

คนที่เกิดในราศีเมษเนี่ยอาจจะต้องระวังระวังจะใจแตกเพราะงานนี่แหละ
ทำงานมากไปจะใจแตกเพราะงานเพราะบางทีงานเนี่ยก็ชักพาทำให้เราเนี่ยได้เจอคนที่ถูกใจ

แต่ว่าก็อย่าเพิ่งกังวลมากเกินไป

เพราะว่ายังมีวิธีการแก้ไขอะไรต่างด้วยเดี๋ยวให้ดูติดตามกันไปจนจบนะ
แต่ว่ายังไม่หมดไม่ใช่แค่ราศีเมษเท่านั้นที่จะต้องระมัดระวังตัวและหัวใจมาก

ราศีสิงศ์เหรอคะทำไมคะ?
ใช่ค่ะชาวราศีสิงศ์นะคะช่วงนี้ต่อมเสน่ห์ทำงาน

ถ้าสมมติว่าชาวราศีสิงศ์ที่ยังโสดอยู่เนี่ย
โอ้โหมีเกณฑ์แบบว่าหัวกระดายบ้านไม่แห้ง

คนมาสาดน้ำใส่บ้านหรือยังไง

จะมีคนมารักมาชอบบ่อยนะคะ
ถ้าสมมุติว่าคนที่มีคู่แล้วต้องระวัง

ทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าคุณมีเจ้าของ

ชาวราศีสิงศ์คนไหนที่รู้ว่าตัวเองเนี่ยจิต
ใจหวั่นไหวต้องระวังเอาไว้ให้ดี
ระวังจะหวั่นไหวไปตามสิ่งแวดล้อม

บางทีเด็กมันยั่วเลยล้วมตัวไปหน่อย
โอ้โหทำไมคุณดูรู้ลึกรู้จริงอะ
ฟังเพลงแล้วมันอินอยู่ในหัว

อีกหนึ่งราศีที่ต้องระมัดระวังมากหน่อยช่วงนี้ก็คือ

อ่าชาวราศีพฤกษกนะคะมีเกณฑ์ขัดแย้งกับคนรัก
อาจจะทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กน้อยไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยนะ
แต่ว่าไอ้เรื่องนี้มันอย่างลากลึกถึงใจ

ใช่ค่ะคือจริงแล้วชาวราศีพฤกษกอาจจะมีประเด็นกับคนรักมาตั้งแต่แรก
อาจจะมีมานานแล้วและช่วงนี้เหมือนกับมีสะกิดแผล
สะกิดแผลเหรอ เออสะกิดแผลทำให้เลือดไหล
อย่างเช่นบอกแล้วไงไม่กินผัดไทยเนี่ยบอกกี่ทีแล้วก็ยังซื้อผัดไทยมา
บอกว่ากินแล้วอ้วน ก็ยังซื้อมา กินแล้วอ้วน ก็ยังซื้อมา
อยู่นั่นแหละ บอกจะกินข้าวมันไก่

ก็คือมีปมที่เคยแบบว่าสะกิดกันมา
แค่เรื่องข้าวผัดขัดไทย

แต่ว่าทำให้รู้สึกว่ามีกระทบกระทั่งกันด้วยปัญหาเก่าคาราคาซังมา
อ่าใช่ค่ะความสัมพันธ์เนี่ยมันก็เลยห่างเหิน
ช่วงนี้อาจจะเริ่มเบื่อเบื่อคน

ใช่บางคนอาจจะเริ่มมองหาสิ่งใหม่ให้กับตัวเอง

ใช่ประคับประคองกันไปบอกเลยแบบนี้ดีกว่า
แต่ว่าหลายคนดูแล้วเฮ้ยราศีฉันหรือเปล่า

แล้วมีเคล็ดลับยังไงที่มันจะช่วยทำให้เรื่องมันดีขึ้นคะ
อ่านะคะถ้าสามราศีเนี่ยแนะนำว่าให้หาเวลาไปทำบุญนะคะ

ปล่อยหอยขมชื่อมันก็บอกว่าหอยขม

ใช่ปล่อยความขื่นขมลงแม่น้ำไป
ใช่ค่ะแต่ว่าเวลาปล่อยต้องปล่อยน้ำตื้นๆนิดนึงนะคะ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันตายเดี๋ยวจะหนักกว่าเดิมอีก

เอาความขืนข่มข่มขืนไปทิ้งแม่โค้งให้มันไหลลงไหลลง

ไม่ได้คือหอยขมก็ต้องปล่อยในพื้นที่น้ำตื้น

ก็คือเป็นวิธีการแก้เคล็ดเกี่ยวกับเรื่องของอยากให้ชีวิตความขมขื่นมันหายไป

ทำบุญด้วยการปล่อยหอยขม
แล้วก็มีเคล็ดลับในการจัดที่จัดทางด้วยเหรอคะหมอไก่
อย่างนี้ค่ะคือดิฉันจะมาบอกสามห่วงจุ้ย
ที่มองป๊าดเดียวก็รู้เลยบ้านเนี่ยเจ้าของเนี่ยมีปัญหาเรื่องกิ๊ก

ลองดูบ้านของคุณเองนะว่าเป็นแบบนี้หรือเปล่า
แล้วยังไงก็ลองปรับเปลี่ยนดูตามความเชื่อก็แล้วกัน นะคะมา เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผ่านไม่ได้เลยอันเนี้ย ประตูชู้สาว มันมันคืออะไรครับ อ่า
นะคะปกติบ้านของคนเนี่ยก็คือเราจะเปิดประตูหน้าบ้านใช่ไหมคะแล้วก็จะมีประตูหลังบ้านแต่ว่าถ้าสมมติ
คุณมีประตูข้างๆ ประตูข้าง ประตูข้างซ้ายหรือข้างขวานะแบบนี้เขาเรียกว่าประตูกิ๊กประตูเสน่ห์ประตูชู้สาว ค่ะ ประตู ข้าง
ประตูกิ๊ก เอา อ่าใช่ เลยนะคะอ่าแล้วก็มันจะมีเคล็ดลับอยู่นิดนึง ถ้าสมมติว่าเวลาที่คุณเนี่ยอยู่กลางบ้าน แล้วมองไปที่หลังบ้าน ยังไงคะ ค่ะ ยังไง
แล้วถ้าสมมติว่าประตูเนี่ยอยู่ทางด้านซ้ายก็คือผู้ชายบ้านเนี่ยมีปัญหาคือมีเสน่ห์ จะมีปัญหาเรื่องกิ๊กเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคืออยู่ไม่ค่อยติดบ้าน
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าอยู่ทางด้านขวามือคือมองเข้าไปหลังบ้านนะคะเราอยู่กลางบ้านแล้วมองเข้าไปขวามือเนี่ยมีประตูอยู่
ประตูนี้ก็คือหมายถึงว่าเป็นประตูผู้หญิงหมายถึงว่าผู้หญิงบ้านนี้อาจจะแบบไม่อยู่ไม่ค่อยติดบ้านต้องออกจากบ้านตลอดเลย
เราไม่ควรมีประตูบ้านแล้วไหมคะเราควรเราควรออกทางหน้าต่างไหมคะหมอไก่เราควร ฟัง
ฟังแล้วมันดูแบบเอ๊ะมันดูแก้ไขยากอยู่พอสมควรนะ จริงๆไม่แก้แก้ไขไม่ยากค่ะก็คือก็คืออย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเรามีประตูข้างบ้านเนี่ย
แล้วก็อาจจะงดการใช้ ปิดไป อ๋อ คือมีก็มีได้ไม่ได้ว่าอะไร แต่อย่าไปใช้มัน ได้ค่ะ
ใช่ค่ะหรือว่าใช้ให้มันน้อยหน่อยอย่าไปใช้เยอะ ก็คือใช้ทางประตูด้านหลักด้านหน้า
อ่าด้านหน้ากับด้านหลังใช่ค่ะอย่างเห็นแบบหมู่บ้านจัดสรรสมัยเนี้ยเห็นเยอะนะคะประตูที่ออกไปทางสวนเนี่ยแหละประตูตัวเนี้ยประตูชู้สาวใช่
ประตูที่ออกข้างเนี่ยประตูชู้สาวเอาละคุณคุณแม่บ้าน ได้ได้เคล็ดลับแล้วนะคุณแม่บ้านนะ
กลับไปวันนี้ทุบเลยนะฮะประตูข้างบ้าน ทุบแฟนหรือเปล่า ไม่ต้องทุบไม่ต้องทุบแฟนไม่ต้องทุบประตูล็อก ใช้ประตูอื่นซะอันนี้เป็นวิธีการแก้เคล็ดนะคุณผู้ชม ล็อกไว้
แต่ยังไม่หมดมีวิธีการดูอีกหนึ่งจุด อ่ายังไงคะ ยังมี นั่นก็คือในห้องนอนนะคะต้องเข้าไป insight หน่อยเข้าไปในห้องนอนนะ
ก็คือ ถ้าห้องนอนของใครเนี่ยมีกระจกก็ คือจะมีปัญหา จริงๆถามว่ากระจก มีได้ไหมนะ มีได้ไหมมี ได้ แต่ว่ากระจกเนี่ยไม่ควรจะหันแล้วส่องมาโดนตัวคน เออ ค่ะ ค่ะ อ้าว เออค่ะ เฮ้ย มัน ต้องมีสิ ส่วนใหญ่มันต้องมี เออ
ไม่ว่าจะเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งเป็นหัวเป็นลำตัวเท้าเนี่ยก็ไม่ได้ นะคะ อ่าเพราะว่าถ้าสมมติว่ามาส่องโดนตัวเราเนี่ยมัน เปรียบเสมือนกับเรามีสองคน มีสองคนก็คือมีสองใจ เออก็คือมี ปัญหา อ๋อ เออ อ๋ อ ว้าย วาย
สมมติว่านอนกันแบบว่าสามีภรรยาเนี่ยสมมติว่ากระจกเนี่ยมันส่องด้านสามีก็คือหมายถึงว่าสามีเนี่ยคือเหมือนกับแบบคิดหมกมุ่นเรื่องความรักแต่ไม่ได้หมกมุ่นกับภรรยาหมกมุ่นกับคนอื่น อ่าคิดแบบ คิดแต่เรื่องของความรัก ค่ะอ๋ อ อ๋ อเอา
หรือว่าอาจจะย้ายย้ายกระจกออกหรือไม่ก็ย้ายตัวเราออก
ผมว่าง่ายที่สุดก็คือย้ายกระจกไม่ให้ส่องตัวเรา
ก็พยายามเหมือนแบ่งสรรปันส่วนไม่ให้อยู่ในส่วนใกล้กับเตียง

หามุมดีที่มันแบบไม่ส่องที่ตัวเรา

ในห้องนอนเนี่ยมักจะมีจุดที่เป็นจุดที่เป็นแต่งตัวแต่งหน้า

ผมก็พูดไปงั้นแหละไม่ได้มีอะไรหรอก

หลังบ้าน แม่ให้อยู่นอกบ้านแล้วใช่ไหมคะ อยู่คนเดียวด้วย ใช่ตอน

บริเวณตรงเตียงนอน เตียงใช่ค่ะ เตียง เออเตียงนอน

ถ้าสมมติว่าใครที่ใช้เตียงทึบ

คือเตียงทึบมันไม่ได้ส่งผลในเรื่องของชู้สาวโดยตรง
แต่มันหมายถึงว่าความสัมพันธ์มันจะห่างเหิน

จะเหมือนกับว่าจืดชื่อทางเหิน
เบื่อสักพักก็เริ่มจะมองหาคนอื่นอะไรอย่างนี้

คือรูปภาพเตียงอันนี้ที่เราให้คุณผู้ชมดู
อันนี้คือแบบถูกต้องที่ควรใช้ถูกไหมคะ

จะชอบแต่ถ้าเตียงที่แบบทึบก็คือแบบ

ก็มันจะเป็นเตียงเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมแบบนี้

ข้อ เดี๋ยว ที่บ้านคุณมีกี่ข้อ
มีกี่ข้อคะ เตียงของผมเนี่ยก็คล้ายๆอย่างนี้แหละ
มันก็สามารถมุด มุดซ่อนลง ไปได้ โอ้ มุดเนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดเตียงมันโป่งมันมุดซ่อนมันมองเห็น เห็นไหมคะ อ๋อมุด อ๋อ
แล้วมีวิธีแก้ไหมสำหรับบางบ้านที่เอ้าฉันซื้อเตียงมาแล้วอะ
ก็คืออาจจะเหมือนกับว่าเราต้องทำความสะอาดใต้เตียงสักนิดนึงนะคะ
เพราะว่าเหมือนกับเตียงที่ทึบเนี่ยมันจะอมฝุ่นมากต้องทำความสะอาด
แล้วสองเนี่ยก็คือบางคนชอบเอาของไปเก็บ
ชอบไปซ่อนใต้เตียงเนี่ยปัญหาจริงบอกเลยปัญหามาก

เจอแล้วมีแต่เรื่องบอกเลย

ก็คือควรจะเอาของออกก็คือไม่ควรจะเก็บของลกลุงรังเอาไว้ใต้เตียง

ก็คือเป็นวิธีแก้แล้วก็วิธีดูว่า

ที่ส่งผลเรื่องของความรัก

ยังไงถ้าอันนี้คุณผู้ชมดูแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย

ก็ตามความพึงพอใจของคุณผู้ชมก็แล้วกัน

ทุบหัวตัวเองก่อน